คุณผู้ชมเราก็เลยจะพาไปดูเรื่องราวของบรรดาต้นไม้แปลกหน่อยว่า
ต้นไม้แปลกแบบนี้มีคนชื่นชมแล้วมีคนไปขอโชคขอลาบด้วยหรือเปล่า
ส่วนจะมีอะไรยังไงบ้างไปติดตามกันเลย
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเหล่าบรรดาต้นไม้แปลก
ที่ใครเห็นเป็นต้องอยากเข้าไปชื่นชมพร้อมกับทั้งขอโชคลาภด้วย

ไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ต้นกวักมรกฏออกดอก

น้อยคนนักที่จะรู้จักสิ่งนี้

อะไรเอ่ยเม้นมาเม้นมา

กวักมรกฏถือเป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่ง
โดยตามตำราโบราณได้กล่าวไว้ว่า
หากบ้านไหนมีการปลูกกวักมรกฏจนมันเบ่งบานออกดอก
เมื่อนั้นจะมีโชคลาภเกิดขึ้น
อย่างในคลิปที่เห็นเมื่อสักครู่นั้น
คือหน้าตาของดอกกวักมรกฏนั่นเอง
หากเราซื้อต้นกวากมรกฏมาเลี้ยง
เราเห็นแต่เพียงใบของมัน
เนื่องจากดอกของต้นไม้ชนิดนี้ออกได้ยากมากนั่นเอง
แต่ดูเหมือนเจ้าของคลิปนี้จะโชคดีเป็นพิเศษ
เพราะดอกกวากมรกฏออกแทรกดอกเดิม
มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่

และได้รับโชคจากดอกกวากมรกฏมาแล้วหลายครั้ง
ต่อกันที่ต้นโพสีทอง
ต้นโพนี้มีความแปลกตรงที่มีใบสีเหลืองทองอร่ามทั้งต้น
อยู่ในบริเวณลานพระอุโบสถวัดเทพทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
และช่วยเพิ่มความสิริมงคลให้แก่ผู้ที่มากราบไหว้
คุณอุบลแสนสะอาดคณะกรรมการวัดเล่าว่าต้นโพใบสีเหลืองทองนี้
มีความสูงกว่าสองเมตรถูกพบเมื่อสองปีก่อน
ขณะชาวบ้านและนักเรียนช่วยกันทำความสะอาดลานวัด
ซึ่งตอนนั้นใบอ่อนของต้นโพยังเป็นสีชมพู
และเมื่อเติบโตขึ้นใบก็กลายเป็นสีเหลืองทองสวยงามมาก
ซึ่งชาวบ้านที่เข้ามาวัดเพื่อทำบุญ
ก็มักจะมาไหว้ขอโชคลาภจากต้นโพต้นนี้ด้วยแหละครับ
และสุดท้ายกับมะละกอแปลกมีผลคล้ายมือคน
ผมว่าใครเห็นแบบสาวคนนี้ก็ต้องอึ้งกันทั้งนั้นแหละครับ
เพราะผลมะละกอผลนี้มันช่างคล้ายมือของมนุษย์เสียจริง
ซึ่งตัวผลมะละกอนั้นมีลักษณะที่งอกออกมา
คล้ายกับปลายนิ้วครบทั้งห้านิ้วอย่างชัดเจน
แถมจุดที่เกิดขึ้นนั้นก็สุดแสนจะแปลกประหลาด
เพราะมันขึ้นที่กลางลำต้นไม่ไปขึ้นรวมกับผลมะละกออื่น

ทำให้สาวคนนี้เชื่อว่าผลมะละกอนี้ต้องมาให้โชคกับเธออย่างแน่นอน
ซึ่งจะได้รับโชคหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงและการ

เรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล